หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ
ว่าเกิดปัญหาในครอบครัวของพี่เสกโลโซค่ะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมตามภาพเลยน้องเสือเศรษฐการลูกชาย
โตแล้วก็น้องกวางค่ะลูกสาวคนกลางพร้อมกับน้องตรีมนะคะซึ่งเป็นแฟนสาวของน้องเสือเนี่ยค่ะตามภาพเลยสามคนคุณผู้ชม

จากคุณแม่ก็คือพี่การวิพากรค่ะ

ห้ามไม่ให้มีการเข้าใกล้ในลักษณะของการคุกคามทำร้ายร่างกาย
ข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัวและด่าทอ
ห้ามโพสต์ประจานและใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิด
มีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการจ้างบุคคลใดติดตามพฤติกรรมต่าง
และข้อห้าคุณผู้ชมข้อนี้คืออึ้งไปเลย
ขอให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวทมารดาของตน
โอ้โห หลายคนอึ้งเลยเอาเห็นรักกันอยู่ ก็มาบันเทิงไทยรัฐของเรายังมาเป็นแพ็คคู่เลยค่ะ
น้องเสือนะคะเปิดใจกับสื่อมวลชนในมุกเมื่อวานนะคะบอกว่าเอาจริงพี่กว่าจะมาถึงจุดนี้หนักใจพอสมควรเลย
เพราะว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนค่ะ
ตนเองเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวค่ะ
ส่วนตัวน้องกวางเองนะคะน้องสาวได้ออกจากบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เหตุผลเดียวกันก็คือกังวลเรื่องความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
น้องเสือย้ำด้วยนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณพ่อคือพี่เสกโลโซไม่เกี่ยวข้องอะไรนะคะ
คนที่โพสต์เป็นพี่การก็คือเอาไอจีเอาเฟซบุ๊คของพี่เสกไปโพสต์เอง
ตัวน้องเสือยังมีการพูดคุยกับคุณพ่อเป็นปกติค่ะ
ขณะที่น้องดรีมนะคะคนนี้เลยค่ะแฟนสาวของเสือยืนยันว่า
สิ่งที่คุณแม่ของฝ่ายชายโพสต์ข้อความกล่าวหาเธอไม่เป็นความจริง
และจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนค่ะมันไม่จบเท่านั้นค่ะ

พอไปสารแบบนี้นะคะโหพี่การคุณผู้ชมเป็นเรื่องทอดเท้าเช่นเดียวกันค่ะ
คุณแม่ค่ะพี่การวิพากรนะคะก็เนี่ยค่ะทันทีที่มีข่าวแพร่สะพัดออกไปค่ะ
ไลฟ์สดผ่านไอจีเลยค่ะความยาวเกือบสิบเก้านาที
ทีมงานของเราเนี่ยก็คือทำภาพให้มันชัดขึ้นนะคะ
คือมันเป็นภาพเหมือนพี่การเนี่ยทำให้ชัดขึ้น
ได้เห็นว่าพี่การเนี่ยนอนร้องไห้อยู่

ใช่สิบเก้านาทีเสียงสะอึกสะอื้น
คือคนก็ดูอยู่ว่าพี่การจะพูดอะไรสรุปก็คือร้องไห้
ก่อนต่อมาคุณผู้ชมนี่อึ้งลึ่งอีก
ไม่รู้พี่การแกมีแรงตอนไหนลุกขึ้นมาค่ะ
เอาภาพเก่ามาพร้อมโพสต์ข้อเรียกร้อง สิบหก ข้อ

ตัดเพาะที่ลูกแท็กทีมกันออกมาทำร้ายแม่ขนาดนี้
ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเลี้ยงลูกแบบผิด
ทำตัวเป็นคนใช้หาเงินให้แต่ลูกเปย์แต่ลูก
ความเจ็บปวดตอนนี้คือลูกกังวลแต่เรื่องเงิน
เงินของแม่อยู่กับลูกสามสิบล้านบอกจะคืนก็ไม่คืน
อันนี้พี่การโพสต์นะอันนี้เราไม่ได้พูดเอง
เงินที่แม่จะเก็บไว้ดูแลครอบครัวและสู้คดี
กลับไม่เคยห่วงตอนนี้ลูกทำวิบากรรมหนัก
แม่ได้แต่มองเห็นลูกเดินลงเหวหูคำแรงมาก
และข้อสุดท้ายนี่ก็อึ้งเหมือนกันพี่การท้าเลยนะคะ
ท้าไปถึงน้องกวางน้องเสือนะคะบอกว่า
ถ้าให้แม่ไปหาหมอก็ไปพร้อมกันสามคนแม่ลูกนี่แหละ
ไปให้หมดนะคะแล้วก็ให้หมอวินิจฉัยเองว่า
ใครเป็นคนบ้า แรงมากจริง
คุณผู้ชมฟังแล้วหายใจไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ดิฉันเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าต้องตามข่าวตลอด
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าให้ลูกเอาเงินสามสิบล้านมาคืน
ไม่งั้นจะแจ้งความจับเอาลูกนะคะ
แจ้งความเอาผิดกับลูกเออนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเรานะคะก็พี่แจ๊กรีนเนี่ยค่ะก็ติด

แต่ว่าเห็นมีคลิปออกมาเป็น

ว่าแบบสร้างขึ้นมาได้ก็ทำลายได้เหมือนกัน
อะไรนั่นน่ะไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะ
อะไรก็แล้วแต่เรื่องในครอบครัวอย่าให้ไปคุยกันไปคุยกันหลังบ้านเคลียร์กันดี